บรรยากาศงานศพของหมอปอในคืนแรก

แล้วก็แม่ของหมอปอได้ประกาศ

และเชื่อว่าน่าจะมีผู้ร่วมก่อเหตุ

หากไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่ายังไม่มีความชัดเจนจะนำศพของลูกสาวไปประท้วงที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
แล้วก็ไปประท้วงต่อผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรต่อไป
ขณะที่บรรดายญาติเองชาวบ้านเองต่างยกมือสนับสนุนเห็นดีด้วยในเรื่องของการที่จะยังไม่เผาศพหมอปอ
นางสมศรีแม่ของหมอปอเนี่ยบอกว่าไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ดำเนินคดีกับผู้หญิงที่เป็นกิ๊กของว่าที่ลูกเขย
อันนี้แม่บอกนะเป็นการแสดงความคิดเห็นของแม่
เพราะร่วมกันกระทำความผิดรู้เห็นตั้งแต่เตรียมการและยังเป็นคนขับรถไปส่งไปรับนายรณชัยจากที่เกิดเหตุด้วยนะคะ

นะ เพราะว่าเก่งเขาคนหัวอ่อน

คดีว่าทำไม
ไม่จับทั้งสองเขาพูด

แม่ไม่เชื่อตรงนี้
ในเรื่องของนางสาวนรมนนะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายคนสนใจว่าเกี่ยวข้องกับคดีอย่างไร
ทั้งเรื่องของเป็นการซื้อปืนให้หรือเปล่าให้เงินไปซื้อปืนหรือเปล่านะครับ
เรื่องของเตรียมอาวุธให้หรือเปล่านะครับเรื่องของการขับรถมาส่งจอดรอ
หรือว่าขับรถมาส่งแล้วก็ขับออกไปก่อนแล้วค่อยกลับมารับ
หรือจอดรอเลยหรือยังไง ถูกหลอกใช้อะไรอย่างนี้
ตำรวจกันตัวเป็นพยานในการสอบปากคำนางสาวนรมนอยู่นะครับ
ค่ะนอกจากนี้นี่แหละค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงเรื่องของทรัพย์สินที่หายไป
บอกว่ายังมีทองอีกนะอีกห้าบาทอันนี้ก็ยังไม่รู้อยู่ที่ไหน
เดี๋ยวคุณตำรวจก็จะต้องรวบรวมก่อน
ว่าสรุปแล้วทรัพย์สินมีทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ